เรามาต่อกันที่คดีหวยอลละเวงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหานะครับ
ตอนนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องของหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
มีคดีของคุณยายประดับชาวสุพรรณบุรีที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท
แล้วก็ทำลอตเตอรี่หล่นด้วยนะครับ
มีเพื่อนบ้านเก็บไปเอาไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เบิกเงินไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
วันนี้มีความเคลื่อนไหวความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
รวมทั้งคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
จากครูปรีชากับเจ๊บ้าบินที่ถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว
ตอนนี้เรื่องกำลังจะมาถึงผู้บังคับการ

ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเข้าไปยุ่งเหยิงกับสำนวนคดีนะครับ
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ในส่วนของการดำเนินคดีกับเจ้าที่นั้น
นะครับท่านผู้การปปก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้เราคงดำเนินคดีกับ ผู้บังคับการ

นี่คือคำยืนยันของรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
หลังประชุมร่วมระหว่างกองบังคับการปราบราม
และกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

ว่าหนึ่งในข้าราชการตำรวจที่จะเอาผิด
หลังเข้าไปเกี่ยวข้องกับหวยสามสิบล้านบาท
คือผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
จากพยานหลักฐานและการสอบปากคำทั้งหมด
พบว่านายตำรวจใหญ่ผู้นี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสำนวนการสอบสวน
เพื่อให้น้ำหนักและเกิดผลดีกับฝั่งของครูปีชา
ที่ถูกตำรวจกองปราบออกหมายจับ
พร้อมยืนยันว่าอีก สองถึงสาม วัน
เตรียมออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่ม
เรามาเพิ่มเติมงานให้กับฝ่ายสอบสวนและฝ่ายสืบสวน
ที่จะนำพยานที่ให้การไปแล้วมาถอดคำให้การ
ดูว่าตรงไหนที่มันเป็นเท็จเป็นอะไรต่างนะครับก็

แต่ว่า ก็ขอเวลาอีกนิดนึงให้
เพราะว่าเพิ่งประชุมวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นอีก สองสาม วัน คดีหวย สามสิบ ล้านบาท
ยังไม่จบแต่ก็เกิดคดีหวยใหม่เกิดขึ้น
หลังยายประดับชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ออกมาร้องว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง

ออกมายืนยันว่าหลังสอบปากคำพยาน

ทั้งหมดนั้นให้การสอดคล้องตรงกัน
แต่ส่วนตัวนั้นไม่สามารถยืนยันได้ว่าหวยเป็นของใคร
ซึ่งทั้งหมดต้องให้สารตัดสิน

สรุปว่า ลอตเตอรี่เป็นของนางประดับ
และผู้ต้องหาเป็นผู้ที่รักไปหรือไม่

เพราะว่าอันนี้ มันขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล
ที่ตำรวจฟังในเบื้องต้นฟังได้ว่าอย่างนี้นะครับ แต่อีกหนึ่งประเด็นสงสัยที่ยังมีข้อครหาเกิดขึ้น

เหตุใดตำรวจถึงไม่ทำหนังสือขอระงับการจ่ายเงินรางวัลก่อน
จนทำให้อีกฝ่ายนั้นสามารถ
นำไปขึ้นเงินรางวัลและนำเงินไปได้ทั้งหมด
แต่ตำรวจยืนยันว่าทำหนังสือส่งไปแล้ว
ซึ่งกระบวนการพิจารณานั้นเป็นดุลยพินิจของกองสลากเอง
ในเรื่องการอายัดเงิน
เรื่องนี้ทางพนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือ
ส่งไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งแล้วนะครับ

มีกรณีพิพาทกันอย่างนี้

ก็ขอให้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งได้ช่วยพิจารณา

มันอยู่ในอำนาจของสำนักงานสลากกินแบ่ง

หลังสารออกหมายจับผู้นำสลากไปขึ้นเงินเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา
จากนี้ตำรวจสุพรรณบุรีเตรียมเร่งประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อขอรายละเอียดการเดินทางของผู้ต้องหาว่าหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศใด
พร้อมเตรียมดูข้อกฎหมายว่าสามารถทำเรื่องขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้หรือไม่ ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี